ทุกผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะ
คือนครสวรรค์เนี่ยมีคนร้ายใช้ปืนลูกซองเนี่ย
ดักซุ่มยิงคนเลี้ยงวัวจนเสียชีวิต วัวยังอยู่ ทรัพย์สินยังอยู่ ค่ะ อืม
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะเหตุการณ์เนี่ยเจอศพคือเที่ยงครึ่งวันนี้นะครับ
ค่ะ ในท้องที่สพพยุหะคีรีนะฮะ ผู้ที่เสียชีวิตเสียชีวิตอยู่บนพงหญ้าในพื้นที่หมู่เก้าตำบลยางขาว
อำเภอพยุหะคีรีจังหวัดนครสวรรค์ เป็นพื้นที่รกร้างแล้วครับอยู่ห่างจากถนนสายวังยางพยุหะคีรี
กิโลเมตร ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายบำรุงวินิตศรอายุห้าสิบหกปีนะครับ
นี่ฮะ คือจุดที่ใกล้ๆศพมีจักรยานยนต์สีแดง แบบรถวิบากขนาดเล็กอะล้มคว่ำอยู่คันหนึ่ง
ส่วนตัวของนายบำรุงนะครับมีร่องรอยถูกยิงกระสุนเนี่ยเข้าใบหน้าห้ารู แผ่นหลังอีกห้ารู
เลยคาดว่าคนร้ายคงใช้ปืนลูกซองนะฮะ ที่กระสุนเป็นแบบลูกปลายเนี่ยฮะในการก่อเหตุนะครับ
จักรยานยนต์ของผู้ตายไม่มีสิ่งผิดปกติอะไรนะครับ มีมีดสั้นแล้วก็หนังสติ๊กอยู่ใต้เบาะรถนะครับ
มีกระเป๋าสะพายคล้องอยู่ที่แฮนด์รถแล้วก็มีกล่องเก็บของนะมีกาแฟกระป๋องอยู่กระป๋องหนึ่ง
ไม่มีสิ่งผิดกฎหมายอย่างอื่น ผู้ที่มาเจอศพคนแรกเนี่ย คือลูกเขยของผู้ตายนะฮะ
ธวัชชัยอายุยี่สิบแปดปีเขาบอกว่าพ่อตาหายตัวไปตั้งแต่เมื่อวาน
เขาก็ออกตามหา จนสายวันนี้เนี่ยมาเจอศพพ่อตา ก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ ค่ะ
ส่วนลูกสาวของผู้ตายชื่อแสงดาวอายุยี่สิบสี่ปี บอกว่าพ่อหายตัวไปตั้งแต่เมื่อวาน
เมื่อคืนก็ไม่กลับมานอนที่บ้าน ก็เลยให้แฟนคือธวัชชัยออกตามหา
แล้วสายวันนี้ก็มาเจอศพพ่อถูกยิงเสียชีวิตอยู่
ซึ่งเธอบอกเธอก็มืดแปดด้านตอนนี้ไม่รู้ว่าใครยิงไม่รู้ว่าสาเหตุคืออะไร
เธอบอกว่าจุดที่เจอศพเนี่ยเป็นจุดที่พ่อมักจะต้อนควายออกจากคอกนะฮะ
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านเนี่ยประมาณห้ากิโลเมตรพาควายมากินย่าแถวนี้
พามาทุกวันนะครับเพราะว่าแถวเนี้ยมีย่าให้ควายกินเยอะ
แล้วมีแหล่งน้ำให้ควายกินด้วย เจอกับพ่อครั้งสุดท้ายคือเช้าเมื่อวาน
พ่อก็บอกเดี๋ยวจะขี่จักรยานยนต์ต้อนควายไปกินย่าก็ไม่ได้เอกใจอะไร
แต่เมื่อคืนเนี่ยพ่อไม่กลับมานอนบ้าน เช้าวันนี้พ่อก็ยังไม่มาถึงบ้าน
นี่ฮะก็เลยให้สามีเนี่ยออกตามหาแล้วก็มาเจอศพพ่อแถวที่ต้อนควายมาเลี้ยง
พ่อไม่เคยมีปัญหาขัดแย้งกับใครนะครับลูกสาวบอกถ้าจะมีก็มีเรื่องเดียว
คือเคยแจ้งความจับคนที่มาขโมยปืนของพ่อ แต่มันเกิดเรื่องมาประมาณปีนึงแล้วนะ
ตำรวจเองก็ไปจับกลุ่มคนที่ขโมยปืนเนี่ยไปดำเนินคดีตั้งนานแล้ว
เขาไม่ได้กลับบ้านเมื่อคืนเนี่ย เขาอยู่บ้านคนละหลังกับเราเหรอ ใช่ค่ะหนูอยู่หมู่สาม
แต่เมื่อคืนเขาไม่ได้เข้าบ้านแน่นอนใช่ไหมครับ แล้วเราแล้วเราคาดว่าเราคิดว่าเขามีไอ้เนี่ย
เกิดอุบัติเหตุเนี่ย ตอนไหนครับ ก็น่าจะตอน สี่โมงห้าโมง น่าน่าจะ สี่โมงห้าโมงเช้า ลึก
เขาเคยมีอะไรกับใครไหม ไม่เคย นิสัยใจคอเขาเป็นยังไงครับ ก็ อยู่คนเดียวไม่ไม่ไอเนี้ยค่ะไม่ไม่ได้ทะเลาะกับใคร
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับตำรวจไปเจอปลอกกระสุนปืนลูกซองสี่ปลอกอยู่แถวข้างทางนะฮะ
อยู่ห่างจากจุดที่เจอศพสามสิบเมตร นี่ก็เป็นหลักฐานนะครับ เดี๋ยวจะเชิญพยานแวดล้อมต่างไปสอบปากคำ
เพื่อหาสาเหตุแล้วก็มูลเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งนะครับ เบื้องต้นตำรวจคาดว่าคนร้ายต้องรู้จักกับผู้ตาย
แล้วก็รู้จักความเคลื่อนไหวของผู้ตายเป็นอย่างดีนะฮะน่าจะมาดักซุ่มรออยู่นะครับ
ในจุดที่เขาจะเอาควายเนี่ยมาเลี้ยงเป็นประจำ พอเห็นเขาขี่จักรยานยนต์มาก็ใช้ปืนยิงใส่เลยนะครับ
เข้าใบหน้านัดหนึ่งแล้วก็เข้าหลังอีกนัดหนึ่งนะฮะ แต่มันแตกเป็นจุดละห้ารูนะครับ
ควายของผู้ตายยังอยู่ที่คอกปกตินะฮะไม่สูญหายทรัพย์สินต่างก็อยู่ครบ
เดี๋ยวต้องขยายผลต่อนะครับว่าจะเกิดจากเรื่องอะไรนะครับ